รักสุนัขเลี้ยงสุนัขไหมฮะ ค่ะ
คลิปนี้อาจจะทำให้ท่านต้องเสียน้ำตา

คงจะทำไม่ได้ ให้รู้ว่าฉัน

ไปที่ริมรั้วเพราะมันรู้ว่าเจ้านายมันกำลัง
จะกลับมา พอเจ้านายมันกลับ
จอดรถจักรยานยนต์หน้าบ้าน มัน เฮ้ยล้มลงไปเลย

เจ้าของตกใจเปิดประตูรั้วเข้ามาอุ้มมัน

เจียวมันตายแล้วครับคุณผู้ชม

ที่หนูเคยเดินมารับพ่อรับแม่
เลิกงานเสมอแต่วันนี้หนูมาบอกลา

และขอโทษที่แม่มาช้าหนูเก่งมากแล้ว

หมาที่ตายมันชื่อไข่เจียว
มันเป็นหมาตัวแรกของครอบครัวนี้ฮะ
มันตายตอนสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พอดีเลยห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเข้ามาดูแน่นอนครับ

แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของหมาด้วย

นี่แหละคือเหตุผลที่ไม่เลี้ยงหมา

คือเหมือนกับว่าไม่เคยจะเผื่อใจไปถึงวันที่เขาไม่อยู่
เราคิดแต่ว่าวันที่เขาอยู่กับเรามาตลอด

คือเลี้ยงไว้ก็คิดว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดนะนะ

เราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานที่สุด
เราก็ไม่ได้อยากคิดช็อตสุดท้ายของเขาแบบนี้